ไปดูกันต่อเนื่องเลยนะครับจากปฏิบัติการของตำรวจปราบรามยาเสพติดในวันนี้
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้บุกเข้าไปทลายเครือข่ายผาขาวนะครับ
ซึ่งการบุกเข้าไปตรวจค้นในเรื่องของยาเสพติดในวันนี้
มีความเกี่ยวข้องกับนายไซสนะผู้ต้องหาชาวลาว
รวมทั้งไปพาดพิงกับรายชื่อของสามีนักแสดงสาวได้อย่างไร
วันนี้ไทยรัฐทีวีได้รวบรวมข้อมูลทำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามและเข้าใจกันได้ง่าย ๆ ขึ้นนะครับ
เริ่มต้นไปดูจากย้อนกลับไปที่ต้นทางก่อนเลยก็คือแหล่งผลิต
ก็คือบริเวณประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่จุดบริเวณประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
เป็นแหล่งผลิตยาเสพติดผลิตมาแล้วก็จะมีการประสานรับยากัน
ระหว่างเจ้าของยากับคนรับลำเลียงโดยจะส่งมาให้ผู้ค้าคนไทยในพื้นที่
ซึ่งสองคนนี้ครับเขาเป็นคู่ค้ายาเสพติดกัน
คนแรกเนี่ยชื่อว่านายชัยวัฒน์ชูสายหรือว่าแป๊ะมีเครือข่ายก็คือภรรยาซึ่งเป็น
พ่อแม่ของภรรยาด้วยนะครับแล้วก็แม่ของนายแป๊ะเอง
มีนางมณีมาชาวนาเป็นคนเปิดบัญชีให้กับนายแป๊ะ
และนายนัทพลนาคคำหรือบอยใช้โอนเงินค่ายาเสพติด
ซึ่งบอยก็จะมีเครือข่ายคือพ่อและแม่ของนายบอยเอง
ภรรยารวมทั้งพ่อและพี่ชายของภรรยาซึ่งก็ยังมีแฟนของพี่ชายภรรยา
และพ่อร่วมขบวนการ นอกจากนี้นายบอยยังมีทีมงานพาหนี
แล้วก็ถือครองทรัพย์แทนนะครับคือนายอูแล้วก็พ่อแม่ของนายอู
ไม่เพียงเท่านี้ครับยังมีฝ่ายจัดทำบัญชีและถือครองทรัพย์แทนอีกสามคน
ซึ่งก็จะโอนไปยังฝ่ายบัญชีการเงินของเจ้าของยาเสพติด
และความเชื่อมโยงสำคัญที่วันนี้อยู่ในความสนใจเป็นพิเศษก็คือ
นายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือว่าเบนซ์นะครับสามีของคุณแพทณปภา
นักแสดงชื่อดัง ความเชื่อมโยงก็คือว่า
ในบอยเป็นผู้นำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดมาซื้อรถรัมโบกินี่
ที่นายเบนส์นั้นถือครองอยู่ ซึ่งปัจจุบันรถลัมโบกินีคันนี้ยังอยู่ที่นายเบนซ์
แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสงสัยแล้วก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่า
รถคันนี้นายเบนส์ได้มาอย่างไรเป็นการถือครองแทนนาย
ไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาชาวลาวที่ถูกจับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ก่อนหน้านี้หรือเปล่าเจ้าหน้าที่สามารถจะยึดอายัดไว้จนกว่า
นายเบ้นนั้นจะพิสูจน์ที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจน
นี่เป็นเพียงเครือข่ายของผู้ค้ารายสำคัญสองคนที่นับแล้วมีคนไทย
เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะครับ
ส่วนข้อมูลที่ผู้ต้องหาได้ซัดทอดว่ามีบุคคลในแวดวงไฮโซ
วงการบันเทิงแล้วก็วงการรถหรูเกี่ยวข้องหรือถือครองทรัพย์สินแทนนั้น
จะมีใครอีกหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ